สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับพวกเราทั้งสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวโอ้โห
ทั้งสองสาวผมชอบมากเลยวันนี้การแต่งตัวของพวกคุณ
คนหนึ่งน้องดาวมาในทรงของครูเพ็ญศรี

ภาษาอังกฤษมันจะสร้างโอกาสให้เราได้

เอาจริง สวยนะคะนี่เขาเป็นอาจารย์ดิฉันจะทักทายก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เอาแล้วคุณล่ะ ดิฉันจะเป็นลูกศิษย์เขาแต่ว่าพอเรียนจบแล้วก็สอบมาเป็นครูสอนภาษาไทย
ไปดูมาเหมือนคุณอยู่แถวพวกฉลากแบบว่าตามขวดน้ำจิ้มไก่
คล้ายเหมือนกันใช่แม่ประนอมไหมคุณใช่แม่ประนอม
นี่แม่ปณี โอ้เป็นเพื่อนแม่ประนอมอีกที เป็นญาติ
ยี่ห้อใหม่ยืนข้างกัน ถูกค่ะ
แล้วคุณอะคุณอะ
ครูไงครูพระเขาก็แต่งตัวอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวคุณมาสอนสอนอะไรคะตอนนี้ค่ะพี่
โอ้โหเห็นเป็ดไหมเนี่ย เออสอนว่ายน้ำในพูลวิลล่า เห็นค่ะ
ทำไมไม่สอนว่ายในสระว่ายน้ำ ไม่ชอบ
ชอบตามพื้นที่ชุ่มแฉะที่เฮฮา

คุณครูพระชนะเนอะ
รับวันครูอยากให้ครูทุกคนมีความสุขนะ

แล้วก็มีข่าวสารมาเตือนกันด้วยค่ะ
ค่ะเรื่องของอากาศหนาว

เราก็โยนเสื้อกระหนาวทิ้งไปแล้ว

เพราะถ้าคุณไม่ใส่เสื้อกันหนาวหลังจากนี้ไป
ตลอดสัปดาห์นี้คุณอาจจะป่วยได้
อุณหภูมิจะลด สองถึงหก องศาเซลเซียสเลยค่ะ
กรมอุตุนี่เขาบอกเลยนะ สิบห้าถึงสิบเก้ามกราคมนี้ความกดอากาศสูง
มวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากจีน
แผลลงมาปกคลุมตอนบนไทยตอนบนกับทะเลจีนใต้
ประเทศไทยจะมีอากาศเย็นถึงหนาว
แล้วก็มีลมด้วยอุณหภูมิจะลดลง
เท่าไหร่คะ สี่ถึงหก

สี่ถึงหกองศานี่คือลดลงมาใช่ไหม

ใช่ลดลง สี่ถึงหก องศา
อาจจะวันละองศาวันละสององศา

เขาบอกลูกศิษย์เขาอยู่ภาคอีสานแม่หนาวไง
ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งระวังภัยจากฝนตกหนัก
อันนี้ต้องระวังนะภาคใต้อันนี้เป็นอะไรที่ห่วงใยพี่น้อง
ประชาชนภาคใต้จริงเพราะว่าประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่นะ
แล้วก็คลื่นด้วยหลังจากนี้ไปต้องฟังประกาศอย่างใกล้ชิดค่ะ
คลื่นอาจจะสูงได้สองถึงสามเมตรเลย
เกือบองศาแล้วเมื่อกี้
แต่ตอนนี้เห็นบอกว่าร้อนนะ ช่วงกลางวันนี้ร้อนมากอย่างวันนี้
กว่าจะเดินเข้าตึกได้โอ้โหหน้าผมเหี่ยวหมดเลยนะ ไม่น่าเกี่ยวกับอากาศ อันนั้นอันนั้นลงไปอยู่ในอากาศ
เย็นดูถ้าหน้าไม่เปลี่ยนแสดงว่าไม่ได้เกี่ยวกับอากาศ ค่ะ

หรือบางทีไปเสียบชาร์จในที่สาธารณะ ระวังนะคะระวังอาจจะโดนแฮ็กข้อมูลก็ได้ค่ะ
เอ้าเรื่องนี้เรื่องใกล้ตัวนะคะคือทางตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยออกมาเตือนนะคะ
ว่าถ้าไปเสียบสายชาร์จไม่ระวังเนี่ยอาจจะถูกแฮ็กข้อมูลไม่รู้ตัวค่ะ
ที่เมื่อเสียบสายชาร์จเข้ากับอุปกรณ์หรือมือถือแล้วเนี่ยนะคะ
จะทำให้เหล่าแฮคเกอร์สามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้ในระยะไกล
ไม่ว่าจะเป็นเลขบัญชีธนาคารรหัสธนาคารรหัสผ่านต่างที่เราเซฟเอาไว้ในเครื่อง
นั่นหมายความว่าเอาจริงเหล่าบรรดาพวกแฮคเกอร์เขาไม่ได้อยู่แถวนั้นหรอก

เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้อะแต่เขามีระบบทำงานแบบระยะทางไกลควบคุมสั่งการได้นะคะ
โดยสายชาร์จนี่นะบอกเลยว่าหน้าตามันเหมือนสายชาร์จมือถือปกติที่เราใช้
นี่ลักษณะแบบอย่างนี้เลยอะคือเราไม่รู้เลยแล้วว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นอะ
ถูกดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันการถูกแฮ็กข้อมูล
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเอาค่ะอย่าไปใส่อย่าไปใช้สายชาร์จกับคนแปลกหน้า
แต่พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าไปโจมตีว่า สิ่งที่เขาให้บริการเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่ถูกไม่ถูกต้องหรือว่าอันตรายนะ
แต่คือเราไม่มั่นใจถูกไหมว่าสายไหนมันเป็นสายที่มีการแฮ็กข้อมูลอยู่บ้าง
ระวังตัวเอาไว้ดีที่สุดต้องพกสายชาร์จเอาไว้เองเลย
จะได้ไม่มีปัญหาแบตหมดเท่าไรก็เสียบชาร์จได้เลยนะ
ก่อนออกจากบ้านก็ตรวจสอบเนาะให้เต็มก่อนเนอะ มา จ้า
มากมายหลายรูปแบบจริงจริงล่าสุดอันนี้ไม่อยากเชื่อเลยมันจะเป็นจริงเหรอ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนกับมีเรื่องออกมาเตือนภัยกันเกี่ยวกับเรื่องของการล้วงเงินในมือถือของเรา
มันล้วงเงินในมือถือจริงนะโดยที่ว่าผู้เสียหายเขาก็ยืนยันนะว่าเขาไม่ได้ไปจิ้มลงจิ้มลิง
หรือไปดาวน์โหลดอะไรที่ผิดปกติมากดอะไรเลยแต่อยู่อยู่เงินในแอปธนาคารของเขา
โดนดูดไปเฉยเลยครับ เฮ้ย
เรื่องนี้ไปดูกันหน่อยว่ามันจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ทางผู้ก่อตั้งเพจสายไหมนะครับ
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐฮะเขาเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยผ่านแฟนเพจสายไหมต้องรอด
เขาพาตัวผู้เสียหายสองรายนะครับชื่อว่านายบุรินบัวผันและนายกิติกรจันแก้ว
มาร้องเรียนฮะหลังจากถูกกลุ่มมิจฉาชีพแฮ็กข้อมูลมือถือแล้วทำการโอนเงินออกจากบัญชีธนาคารของเขา
เฮ้ยรวมแล้วนะมีมีผู้เสียหายมากกว่าสองคนนี้นะแล้วเขาบอกว่ามีมูลค่าความเสียหายมากกว่าหนึ่งล้านบาท
อะไปถามผู้เสียหายหนึ่งในนั้นนายกิตกรเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
พบว่าโทรศัพท์มันมีลักษณะผิดปกติคือหน้าจอมันดับแต่โทรศัพท์เหมือนกับว่ามันก็ยังยังสั่นอยู่นะ
แต่เขาบอกว่าเขาใช้การมันไม่ได้เนี่ยมันขึ้นข้อความลักษณะแบบนี้ บอกว่าขึ้นลักษณะอย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงเลย ค่ะ
หลังจากนั้นครับโทรศัพท์กลับมาใช้งานได้ปกติแต่ว่าแอปของธนาคารธนาคารหนึ่งที่ใช้อยู่
ให้ทำการลบแอปและติดตั้งใหม่ซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าเงินของเขาในธนาคารยังไม่หายไปนะ
เขาก็คงทำตามนั้นทำตามคำแนะนำไปอะเนาะกระทั่งวันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาช่วงสักสิบโมงเช้าจนถึงสักเที่ยงครึ่ง
เขา เอามือถือไปชาร์จแบตแล้วเขานอนหลับไปกระทั่งตื่นมาบ่ายสามตื่นมาอีกที เอ้า เงินใน บัญชีมันหายไปอื่น อันนี้ คือกรณีของ iPhone นะครับ
คือเขาบอกว่าบัญชีหนึ่งในธนาคารทหารไทย หายออกไปโอ้โหแล้วเงินที่โดนโอนไปติดตามนี้เลยหน้าจอบอกอยู่

เข้าไปอยู่ในบัญชีของนายจักริดนาผมโอ้โหจำชื่อไว้นะบัญชีนี้นะจัก ริดนาผมนะ อา
ไปถามผู้เสียหายอีกหนึ่งรายก็บอกว่าเนี่ยผมก็อาการลักษณะคล้ายกันเลยเมื่อวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาช่วงสักสิบโมงเฮ้ยเวลาใกล้เคียงกันด้วย
เขาบอกว่าเขากำลังนั่งทำงานอยู่ส่วนโทรศัพท์ก็ชาร์จแบตทิ้งเอาไว้อยู่ใกล้นั่นแหละ
จู่มันมีข้อความและสลิปจากธนาคารแจ้งว่ามีการโอนเงินจากแอปธนาคารของเขาก็คือกสิกรไทย
โอนไปยังบัญชีของนายจักริดนาผมอะ อีกแล้ว ไปบัญชีนี้อีกแล้วโอนไปบัญชีนี้หนึ่งแสนบาท มาชื่อนี้อีกแล้ว
ตัวเขาตกใจมากเพราะเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขากำลังนั่งทำงานอยู่แท้อยู่เงินมันออกไปเองครับ
ว่าง่ายภาษาชาวบ้านแบบนี้เลยละกันตอนนี้นะครับเขาบอกว่ารวมๆแล้วเนี่ยมีผู้เสียหายลักษณะนี้กว่าสิบราย
ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เนี่ยฮะทางเพจเขาเลยรับเรื่องนี้มาแล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ช่วยตรวจสอบให้หน่อยคือนายเอกพบเจ้าของเพจนะเผยว่าไอ้พฤติการเนี่ยมันดูเป็นแบบมิจฉาชีพมากๆ
มันถึงจะมีการโดนล้วงข้อมูลหรือการแฮ็กมือถือ แต่เนี่ยเหมือนกับว่าทั้งสองรายยืนยันตรงกันว่าเฮ้ยอยู่เฉยเฉย เฉยเฉยเลย ค่ะ อะ
แล้วโดนดูดเงินออกไปแล้วเขาบอกว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่อันนี้คือส่วนใหญ่ก่อนนะไม่ได้ไปโจมตีระบบเขานะ
ก่อนที่จะโดนจรกรรมเนี่ยจะเดินอาจจะขึ้นหน้าจอลักษณะแบบนี้ มาแจ้งเตือนเอาไว้ก่อน ค่ะ
อะเดี๋ยวคงต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่เขาทำการสืบสวนสอบสวนว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับเดี๋ยวทางตำรวจทางเทคโนโลยีเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำการ ตรวจสอบอีกครั้ง
ว่าสรุปแล้ว เนี่ยไอ้ เงินของผู้เสียหายเนี่ย ถูก ดูดออกจาก บัญชีเ พราะ เหตุอะไร กันแน่เรื่องโทรศัพท์ของคุณมีความ เสี่ยงที่จะมีการเข้าถึงของบุคคล อื่น
มันน่าตกอกตกใจเพราะอยู่เออเงินมันจะออกจากมือถือเราได้ยังไง

แต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นกับ

คุณรู้ได้ไง มีหลักร้อย ก็ยังเหลืออยู่ โอ้ย ก็ยังเหลืออยู่นะ เขาคงเห็นใจคุณอะ ให้ผมมาเปิดเผยผ่านหน้าจออีกแล้วเพราะผมมีเงินเหลืออยู่หลักร้อย
มันก็ต้องระวังอยู่ดีมันเงินของเราใครจะมาขโมยไปง่าย

ทีนี้ดูควันหลงเป็นอุทาหรณ์วันเด็กที่ผ่านมากันหน่อย
เด็กกำลังหัวเราะสนุกสนานเลยนะคะ
แต่ผู้ใหญ่ที่เป็นคนเปิดงานเกือบตาย
มีทุนให้ระหว่างเรียนตั้งแต่ม .สี่
ถึงม หกนะฮะด้วย
ได้ยินเสียงกรี๊ดนั่นไหมไม่ใช่ว่าดารงดารามานะ
ไม่ใช่ มาแล้ว
เนี่ยตรงคาเหล็กเกือบโดนหัวนะคะ

งานการเปิดงานวันเด็ก

ประธานก็กำลังกล่าวไงอยู่หน้าสุดนะคะ

ป้ายมาเลยเป็นป้ายไวนิวและโครงด้านขอบเป็นเหล็กไง ใช่
โน้มลงมาเอียงลงมาแล้วก็หล่นตู้มลงมาบนเวทีเลยค่ะ
ทุกคนหันหลังอยู่ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จริง แล้วคนหน้าสุดที่เป็นประธานที่ถือไมค์อยู่เนี่ย
แหมนิดเดียวเฉียดด้านหลังนิดเดียวจริง

แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าแบบนี้ไม่ไหวนะ
คนเก่าเปิดงานเกือบตาย
แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลนะคะว่าเกิดขึ้นที่ไหน
ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าโอ้โห ดวงดี สามพันเปอร์เซ็นต์ ไปเลย

ปีนี้ปีนี้งดเสี่ยงโชคไปก่อน
ว่าเอาชีวิตเสี่ยงไปแล้วเขาว่ายังไง
แต่ก็มองอีกด้านหนึ่งเป็นอุทาหรณ์นะคะ
สำหรับการจัดงานความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ
โครงสร้างต่างทำให้มันมั่นคงแข็งแรง
และจะบอกว่าช่วงนี้ลมแรงเนอะ
ค่ะมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้
นะคะแล้วมีการจัดงานหลายเทศกาลอย่างวันนี้ก็วันครู

โดยเฉพาะหน่วยงานทางราชการเขาก็จะมีการจัดงานกัน
รวมไปถึงเดี๋ยวจะถึงตรุษจีนแล้ว

คราวนี้มาดูเรื่องราวที่พูดถึงกันในโลกโซเชียล

ในช่วงของการหาเงิน
เพื่อที่จะนำเงินไปซื้ออาหารช้าง
แต่วิธีการไลฟ์สดมันไม่ธรรมดาไงคะ

คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะ ห้องน้ำสองตะกร้าค่ะ ค่ะ อย่าโอ้โอ้ กี่ตะกร้า

แบบนี้ค่ะคุณชนะคุณสุพัสรา
คือวัตถุประสงค์ก่อนนะดูตรงนี้ก่อน

เพื่อเอาเงินสมทบซื้ออาหารช้าง

ตรงนี้เราไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องเพศ

แต่เรื่องที่เรามาพูดก็คือท่าทางเห็นไหม
มีท่านอนท่าแหกท่าอะไรต่างนานา
คนดูไม่สบายอกไม่สบายใจ
เรื่องนี้ก็เลยเป็นไวรัลขึ้นมานะคะ
ที่เขาไลฟ์ขายอาหารช้างที่เห็นอยู่ในคลิปเนาะ
มันจะมีตะก้าตะก้าตระก้าละห้าสิบบาท
ใครที่ชื่นชอบในการโชว์ของสาวเหล่านี้
ก็โอนเงินมาเข้าบัญชีเพชรปากปาราหน้าเป๊ะ
เธอนี่นะคะจะมีวิธีการไลฟ์แบบสวมเสื้อผ้าน้อยชิ้น

บางฝ่ายบอกว่าเออมันก็เป็นความสนุกสนานของเขาก็ขำดี
แต่อีกหลายฝ่ายก็มองว่ามันไม่เหมาะไง
มันมีบางช่วงด้วยนะที่มีการเต้นท่าอนาจารย์ต่อหน้าช้างอะ

บางคนก็แบบโอ้ทำแบบนี้มันจะได้รายได้สักเท่าไหร่
เป็นการหาเงินโดยเอาช้างมาบังหน้าหรือเปล่า
ก็ว่ากันไปต่างนานาใช่เป็นข้อสงสัยนะฮะ
ทีนี้เนี่ยก็มีการไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เขาบอกว่าจะมีการไลฟ์แบบนี้สัปดาห์ละสองครั้ง
ครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะจะขายได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ตระก้า
ถ้าหากว่าเอาเฉลี่ยคือตรงกลางคือสองร้อยตะก้า
คูณห้าสิบบาทเข้าไปเท่ากับว่าไลฟ์ครั้งหนึ่งได้เงินหมื่นบาท
ทำอาทิตย์ละสองครั้ง รวมทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นแปดครั้งต่อเดือน
เพราะฉะนั้นจะมีรายได้ประมาณสักแปดหมื่นถึงแสนบาทต่อเดือน
อันนี้คือข้อมูลที่นักวิเคราะห์ทั้งชาวเน็ตต่างมาคิด
แต่ไม่ดีเขาบอกว่าไอ้ที่ไอ้ที่เป็นประเด็นคือ
เขาไม่ได้มีการมาแจกแจงไงว่าใครโอนมาเท่าไหร่

เงินจะเยอะน้อยมันไม่สำคัญหรอกครับ
สำคัญที่ว่าเออเอาไปทำตามจุดประสงค์จริงหรือเปล่า

ล่าสุดนะคุณคิงพีรวัตรอัธนาค
ผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีวีดีโอคอล
พูดคุยกับคุณเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะเนี่ยนะคะ

บอกไม่ได้ต้องการให้เกิดอนาจารย์
อยากจะให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น

ส่วนเรื่องนี้เขาบอกมันเป็นเรื่องทางคดีด้วยนะคะ
เธอบอกว่าไม่รู้เหมือนกันรายละเอียดเป็นยังไง
แต่ถ้าคุณตำรวจอยากจะให้ความร่วมมือกับเธอเนี่ยนะคะ
เธอก็ยินดีให้ความร่วมมือเช่นกันค่ะ เออเพราะว่ามันเป็นการ entertain ของช่องเราอะนะคะ เรียกได้ว่ามันเป็นการ entertainer มากกว่า
เราทำแบบนี้มายาวนานกว่า สอง ปีแล้วนะคะ ถ้าพฤติกรรมที่เพชรทำมันในสายตาคนไทยมันมองว่ามันอนาจารหรือว่ามันไม่เหมาะสมก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วย แต่ว่าอยากให้มองในมุมของเราคือมันเป็นการ entertain จริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ คือเราเคยใส่ชุดไทยแล้ว เราเคยใส่ชุดนักเรียนแล้ว แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ พอเราใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ย คนดูเราก็เยอะเรตติ้งเราก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้เราได้มีรายได้ช่วยเหลือน้องช้าง
ช่วยเหลือคนในชุมชนช่วยเหลือตัวเองอะไรเงี้ย

ผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านแคนหมู่เจ็ดตำบลวังเหนือ

ซึ่งตรงนี้เป็นสถานที่ที่ขายอาหารให้ช้างนะครับ
ไปเจอกับเจ้าของช้างคือคุณน้ำหวานอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
เธอบอกว่าปกติเธอก็เลี้ยงช้างเอาไว้สามเชือกนะคะ
ปกติช้างก็จะรับบริการพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวอยู่เสมอ
แต่ช่วงโควิดก็เลยต้องกลับมา
แต่ทีนี้มันไม่มีเงินนะไม่มีรายได้ถูกไหม
ก็เลยคุยกับคุณเพชซี่ปากปลาร้าหน้าเป๊ะนี่แหละบอกว่า
ให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะคะ
ก็เลยมาเป็นโปรเจคที่เราเห็นนี่แหละนะคะ
ส่วนคุณน้ำหวานบอกว่าเรื่องนี้มันก็หลายความคิดเห็นเนาะ

แต่เอาล่ะถ้าใครจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงก็ขอน้อมรับเอาไว้นะคะ
ไม่ใช่ว่าจะมากล่าวหาจะมาสาบแช่งกัน
มันก็ทำให้เสียใจกันไปนิดนึง
ยังไงก็ตามนะคะทางคุณตำรวจก็ได้ออกหมายเรียกคุณเพชรปากปาราหน้าเป๊ะมาสอบปากคำก่อนนะคะ
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยน่าจะมีความผิดเกี่ยวกับข้อหาพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์และข้อหาอนาจารนั่นเอง
ถ้าอะไรที่มันดูแล้วทำแล้วมันไม่ถูกตามกฎหมายก็ไปแก้ไขตรงนั้น
แต่ผมก็ยังชื่นชมเขาในเรื่องของเจตนาดีนะ ใช่ค่ะ
ก็ลองหาวิธีอื่นดูนะคะน่าจะเป็นวิธีที่น่าจะดีกว่า
แล้วตัวเธอเองก็มีความสามารถอยู่แล้ว

ก็ดูคลิปอยู่ให้มันชัดอยู่เมื่อกี้นะก็โอ๊ย
ขยับขึ้นขยับลงแว่นดูให้ชัดๆไง ค่ะสายตาเรา

เขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุมีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถเก๋ง

แล้วพอกู้ภัยมากลายเป็นว่าไปยืนด่ากู้ภัยซะอย่างนั้นนะครับ

ว่าฉันเป็นใคร ไอ้คำถามอย่างเงี้ยคุณต้องสงสารเขานะเอา จริงๆ ขนาดตัวเองยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครเออ ทำไมอะทำไมอะ
เอาจริงสมมุติถ้าเป็นผมถ้าผมไปพูดว่า คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใครนั่นแสดงว่าผมเป็นอัลไซเมอร์แล้วนะ
แต่อย่างนี้ละกันไอ้เรื่องของเรื่องเนี่ยครับคือมีผู้ชายคนหนึ่งที่เดินแล้วก็พูดจาใหญ่โตเนี่ยว่าเป็นใครเป็นใครรู้ไหม
แล้วพูดมาคำนึงว่าเป็นข้าราชการเนี่ย ชายคนนี้ไม่ขอบอกก่อนแล้วกันว่าเอ๊ะเขาเมาอะไรหรือเปล่าไปตั้งข้อสังเกตกันเอาเอง
แต่เรื่องของเรื่องเขาขับรถเก๋งแล้วไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์เข้า อุบัติเหตุมันเกิดเข้าใจได้ พี่ กู้ภัยเขาก็มาใช่ไหมล่ะก็ให้การช่วยเหลือ อืมค่ะ อืม
ในช่วงที่กำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก็คือคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาน่ะ ชายที่ขับรถเก๋งมีท่าทางอาละวาดพูดคุยพูดจาลักษณะแบบเนี้ย ดูสิเออ เออ ไม่ได้เลยเนอะ
แล้วสุดท้ายกู้ภัยก็ถ่ายคลิปมาแล้วก็เอาไปโพสต์ลงโซเชียลมันก็เป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยมันก็มีหลายอย่างที่ต้องตรวจสอบกัน
ทีมข่าวก็เลยไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างจริยธรรมบุรีรัมย์เขาก็บอกว่าตอนที่ไปช่วยเหลือเนี่ยเอาจริงๆนะคนที่ขับรถเก๋งน่ะเหมือนว่ามีท่าทาง
ยังไง มีท่าทางจะขับหลบหนีด้วย ทาง กู้ภัยก็ต้องช่วยกันบอกกันเอาไว้ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไป โอ้ โห
เคลียร์กันตรงนี้ก่อนอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้วไงอะแล้วยังไงล่ะหลังจากเกิดเหตุนะคนขับรถเก๋งเขายังมาต่อว่าคนเจ็บอีกต่างหาก
ไปลองฟังเสียงของกู้ภัยกันหน่อยนะครับ
แต่อย่างนี้ละกันกู้ภัยเนี่ยเขาก็เอ๊ะยังตั้งข้อสังเกตอีกหลายอย่าง
เรื่องของการบอกว่าตัวเองน่ะเป็นข้าราชการ เป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบกันดูนะครับส่วนคนเจ็บนะฮะ
ทั้งคู่นะครับมีบาดแผลถลอกให้ดูแผลกันด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงยังไงฮะ
ที่บริเวณแขนและขา เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหแผลกำลังแดงเลย
ดูเอาแล้วกัน เนี่ยตอนนี้มารักษาตัวที่บ้านก่อนนะครับเขาบอกว่าหลังเกิดเหตุช่วงค่ำนะฮะเนี่ย เลยค่ะ
เกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้แล้วเมื่อมีการไก่เกลี่ยเจรจากันเขาบอกว่า
ช่วงเช้านั่นแหละไปเจอกับคู่กรณีอีกครั้ง
ตัวของผู้บาดเจ็บผู้เสียหายเขาก็บอกว่าเฮ้ยเหมือนคนละคน
ไม่เหมือนคนในคลิปเลยพูดจะดีแล้ว สั่งเมาแล้วอะสิ
อืมอย่าไปพูดอย่างนั้นเราก็ไม่กล้าไปปักปั๊ม
ว่าเขาเมาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แต่อย่างนี้ละกันเหมือนกับว่าคู่กรณีคนที่ขับรถเก๋ง
ทำตัวน่ารักกว่าเดิมในตอนกลางวันค่ะ
มีการยกมือไหว้ขอโทษและขอรับผิดชอบค่าเสียหายทุกอย่าง
ดี ตอนแรกก็เรียกไปประมาณสักสองหมื่นคุณชิสาคุณดาว
แต่อย่างนี้ฮะเหมือนกับว่าคู่กรณีบอกไม่มีเงิน
ขอต่อรองขอจบที่เก้าพันได้ไหม จากสองหมื่นเป็นเก้าพัน
จบแบบนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนอะก็ว่ากันไป
แต่ส่วนคนขับรถเก๋งคันดังกล่าวอันนี้ต้องไปตรวจสอบกันต่อ

อืมเป็นข้าราชการในสังกัดสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์
เราก็ไปถามอันนี้คือคุณพ่อของคนที่เขาขับรถเก่งนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าปกติลูกชายก็เป็นคนล่าเริงและก็มีดื่มบ้างตามภาษา
แต่ส่วนใหญ่เมาแล้วก็บางทีก็มีโวยวายบ้าง
แต่ก็ไม่เคยไปมีเรื่องกับใครนะ

ฝ่ายต่างก็บอกว่าไม่ติดใจเอาความซึ่งกันและกัน
ส่วนการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลตั้งแต่วันเกิดเหตุ
อันนี้ตำรวจเขาย้ำนะเขาตรวจตั้งแต่วันเกิดเหตุนะ
เขาก็พบว่าปริมาณแอลกอฮอล์ไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนด
นั่นคือสิ่งที่คุณตำรวจเขาบอกมาครับ
พูดง่ายว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์แต่ไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดไว้
นั่นก็เป็นความผิดเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ

อ้าวประมาณนี้ แต่ก็ต้องรับผิดชอบกันไปนะค่ะ

ทีนี้สาวจังหวัดราชบุรีเขาบอกว่าโอ้โห

ขี่รถจักรยานยนต์ไปท่อตามท้องถนนนี่แหละ
มีผู้ชายขี่ตามมาประกบและสำเร็จความไคร่ข้างค่ะ

ขอชื่อขอขอสมมุติแล้วกันนะคะ

เอเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนค่ะกับนักข่าว
บอกว่าคุณนักข่าวแปดมกราคมที่ผ่านมาห้าโมงเย็น

ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดตัดทางข้ามรถไฟ
หน้าวัดบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ช่วงนั้นแหละมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์

แล้วเธอสังเกตเห็นว่า
มือข้างหนึ่งจับแฮนด์รถ

อ้าวแต่อีกมือนึงไม่อยู่ที่แฮนด์

เห็นแบบนี้เริ่มแล้วเริ่มระมัดระวังตัวแล้วนะคะ

แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ยังขี่ตามมา
จนกระทั่งถึงทางเปลี่ยวเป็นดงอ้อย

ผู้ชายคนนี้ประกบเลยเร่งความเร็วขึ้นมาประกบเลยค่ะ

นี่คือจุดที่ผู้เสียหายกับผู้ก่อเหตุเนี่ย

ไม่ได้ตามกันมาจากไหนแต่มาเจอกันตรงนี้

ตัวผู้หญิงเองเขาก็บอกว่าเขาสังเกตแล้ว
ว่าเอ๊ะทำไมมอเตอร์ไซคันนี้ไม่ยอมแซงเธอไปสักที
เออเนี่ยทำโชว์ซะเลยอืม
หลังจากนั้นนะเธอก็ขี่รถหลบหนีไปนะ

ผู้ชายคนนี้ก็ขี่ตามมาย้อนกลับมาค่ะ

เอ้ากลับมาส่งยิ้มให้

น้องเอเนี่ยนะคะก็เอาหลักฐานกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง

ทำให้ทราบว่าเมื่อวันสิ้นปีที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนี้ก็ไปก่อเหตุลักษณะเดียวกัน

ใช้คำว่าภัยสังคม

ก็อยากให้ตำรวจเร่งจัดการโดยเร็วนะคะ
เพราะไม่งั้นไม่รู้ว่าน้องเอเนี่ย

สอง สามแล้วจะมีสี่ ห้า หก เจ็ดไหม

อาจจะเป็นเหตุอาจยกรรมก็ได้นะคะคุณผู้ชม

บางทีเห็นแต่งตัวดีหน้าตาดี
แต่ว่าจิตใจอาจจะไม่ดีก็ได้ค่ะ

ตามสภาพตามเรื่องตามราวแล้วกัน
เดินมาแบบนี้แขวนปัดพนักงานด้วยนะคะอืม
เดินเข้าไปในร้านนะคะแล้วก็ไปสั่งสินค้า
ชวนแม่ค้าคุยดูเหมือนกับคุยสารทุกข์สุขดิบทั่วไป
แล้วพอได้ของตามที่สั่งก็ขึ้นไปที่รถขับรถหนีออกไปเลย
โดยที่ไม่ได้จ่ายเงินนะคะเอ้าเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังเพิ่มเติมนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าบอกว่า มีหลายคนที่โดนแบบนี้นะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของชำร้านน้ำชากาแฟร้านอาหารในพื้นที่ตำบลท่าช้าง
อำเภอบางกล่ำตำบลคอหงตำบลคลองแหตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่นะคะ
แบบนี้ก็ต้องร้องเรียนแหละนะคะก็เลยมาร้องเรียนร้องทุกข์กับผู้สื่อข่าวด้วยหลายอย่าง
จะให้ทำข่าวนะคะบอกว่ามีผู้ชายวัยรุ่นอายุสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
ขับรถเก๋งมาจอดซื้อของอะนะคะเขาสั่งหลายอย่างเลยนะ
ว่าจะเป็นพวกกาแฟน้ำดื่มขนมขบเคี้ยวลูกชิ้นไก่ทอดแล้วก็ซื้อน้ำมันด้วย

คือระหว่างที่สั่งอะไรไปเนี่ยนะก็ชวนคุยกินข้าวยัง
เออแล้วก็บอกแนะนำตัวเองว่าตัวเองน่ะชื่ออะไรทำงานอยู่ที่ไหน

ลักษณะเหมือนกับให้แม่ค้าพ่อค้าตายใจวางใจว่ามีตัวตนจริงดูน่าเชื่อถือนะคะ
แล้วพอได้ของเสร็จสับกำลังจะจ่ายเงินก็บอกว่าอุ๊ยตายแล้วลืม
ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในรถ ต้อง ไปหยิบในรถแหละมุก

ยังทำอยู่แล้วยังหาผู้ก่อเหตุอยู่เลยนะคะ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายรัฐพงศ์สุขโสภาอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวอำเภอตำบลจังหวัดพัทธลุง
ชายคนนี้ค่ะเคยก่อเหตุแบบนี้มาหลายพื้นที่แล้ว
ในจังหวัดสงขลาและพัทธลุงมีผู้เสียหายกว่าห้าสิบราย
ดูรูปร่างหน้าตาดูแล้วกัน
ดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในพื้นที่พัทธลุงสงขลา
ลองดูนะถ้าเจอคนนี้ก็ต้องระมัดระวังเลยค่ะ
รวมถึงให้แจ้งบ่อแสกับคุณตำรวจด้วยนะคะ
โอ้โห แต่ถ้าเกิดชายคนนี้มีเจตนาดี
จะขอโทษสังคมอยากจะรับผิด
ก็ขอให้ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยนะคะ
คือไอ้ลักษณะแบบนี้มันก็พูดยากนะ

เฮ้ยจ่ายก่อนจ่ายก่อนก่อนเอาไปมันก็มันก็พูดยากนะบางทีอะ
แล้วบางทีคนในพื้นที่ก็แบบเข้าใจกันได้อะ
ก็เขาบอกแล้วว่ากระเป๋าตังค์อยู่ในรถเดี๋ยวเขาไปเอาไง

คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยแปลกแต่จริง

แต่เป็นตัวอะไรไปดูครับ
ถ้าคนตายแล้วจะได้ไปสวรรค์
แต่ว่าผมไม่คิดแบบนั้น

คงจะเดินทางเข้าไปอยู่ในหัวใจของใครบางคน

คนที่ตายแล้วเขาว่ากันว่าจะได้ไปสวรรค์
หรือไม่ก็อาจจะไปอยู่กับใครคนหนึ่งที่เขารัก
มันเหมือนกับว่าเป็นการทำคลิปติ๊กต๊อก
อาจจะมีเสียงมีอะไรใช่ไหมล่ะ
ถ่ายเอาไว้แบบนี้ อะกะได้คอนเทนต์สนุกแน่งานนี้ เป็นการพากบรรยาย เออ

เออก็เราขับรถมาอยู่ดีแล้วเห็นมันนอนนิ่งเลย

บาดเจ็บหรือเปล่าโดนรถชนหรือเปล่าเราก็อยากจะเข้าไปช่วยนะคุณ

พอสักพักเฮ้ยไม่ตายฮะลุก
อ้าวสวัสดีครับแล้วไปเฉย
เดี๋ยวจังหวะที่ลิงนอนอะแล้วพอผู้ชายเดินมามันมีการเงยหน้ามา

เออแปลก ไม่น่าเชื่ออ้าวใครเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้บ้าง
มาบอกกันหน่อยว่าเอ๊ะเจ้าลิงมันสนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
คุณเชื่อไหมคลิปนี้เนี่ย

เดี๋ยวผมไปลองแกล้งตายแล้วตื่นบ้างเอาไหมเผื่อจะมีคนดูเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันขับรถไปให้แถวนั้น

โอ้โหไม่โยนเลยอะโยนขนาดนี้แล้วอะไม่ไปต่อ

หลายคนบอกอู้หิว

เพราะที่เราจะเอาใจสายหมูกรอบกันนะคะ
เขาบอกว่าที่นี่กรอบกรอบแบบนี้เลย

มันน่าจะกวบกราบกวบกราฟเลยนะคุณสุภัสรา
และความพิเศษคือมันบางดีจังเลย

หมูกรอบวงเวียนใหญ่ค่ะ

แถวอนุสวรีพระเจ้าตากสินนะ

ริมถนนฝั่งเมอรี่คิงเก่ากรุงเทพนี่แหละ
เขามีจุดเด่นคือความเกลือกกวักกวักกวักกวัก

บอกให้ว่าตอนนี้ร้านนี้ดังมากเลยนะ

คอนเทนต์ที่แบบว่าเป็นคนที่ทำคอนเทนต์

เขาไปที่นี่กันหลายเจ้าหลายคนเลยนะ

หมูขนาดนี้เขาบอกว่ากรอบนุ่มละลายในปากเลยนะคะ
มีให้เลือกสองแบบด้วยมันมากกับมันน้อย
เอาเลือกได้เลือกได้ไง ครับ
ใครชอบแบบไหนก็จัดไปเลยนะคะ
เขาบอกว่ามันทอดสามสี่ครั้งเลย
จะทำให้ฟูได้ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
และอีกหนึ่งอย่างที่เด็ดก็คือ
คือน้ำจิ้มดีมาก

มีสองแบบมีซอสหวานกับน้ำจิ้มสามรสค่ะ

เอาย้ำอีกทีหมูกรอบวงเวียนใหญ่

ขีดละ เจ็ดสิบบาทโอ้โหได้อยู่นะไม่แพงนะ ขีดละ
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มครึ่ง
วันพุธไปไม่เจอนะจ๊ะ อ้าว
วันพุธไปไม่เจอนะจ๊ะหยุดวันพุธค่ะ

นย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด แปด สอง สอง โอ้

อย่างเช่นคณะคณะหมูกรอบอะไรอย่างนี้เนอะ

เขาว่ากันว่าถ้าทำแบบนี้แล้วอาจจะเป็นมะเร็งเลยเหรอ

ทาโลออนเนี่ยเฮ้ยถ้าทาโลออนแล้วเป็นมะเร็งนี่
โอ้โห เรียบร้อยเลยนะจักแร้ผมยังอยู่ดีใช่ไหม เอาไปดูเรื่องเรื่องนี้กันหน่อยว่ามันข่าวจริงหรือเปล่าครับ เน่าเลยนะคะ เออ
ข่าวปลอมนะ รู้กันไว้ก่อนนะ
หลายคนบอกเออบางคนก็คิดได้อยู่แล้วแหละว่ามันน่าจะปลอมอะเนาะ
แต่อย่างนี้ละกันเขาบอกว่าการทาโรออนเป็นประจำที่ว่ากันว่าเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง
เฉพาะยิ่งมะเร็งเต้านมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
มันอาจจะสร้างความเข้าใจผิดให้กับใครหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวผมเอง
ที่ใช้โรออนเป็นประจำ ผมก็ไม่อยากเป็นมะเร็งเต้านมนะ ค่ะ
คุณคุณใช้เป็นประจำแล้วเหรอ จริงเหรอ?โอ้ผมก็ใช้ประจำ
นี่ขนาดใช้นะ ยังกลิ่นกายดีขนาดนี้เลย หอมกันจนใจ
คุณต้องให้คนอื่นพูด ค่ะ อ๋อเหรอ

เพราะยังไม่มีเอกสารวิจัยฉบับไหนเขาออกมาบอกว่าใช้โรออนทาแล้วจะเป็นมะเร็งนะครับ
ซึ่งพวกนี้มันก็เป็นเครื่องสำอางควบคุมนะคะ
ก็ต้องมีการขออนุญาตถูกต้องปลอดภัยดีอยู่แล้วนะจ๊ะ

ไปดูเรื่องราวสนุกของเด็กในวันเด็กแห่งชาติกัน

เขาบอกว่าการร้องเพลงเพลงชาติวันเด็กเนี่ย

นี่ นิ้วล็อกเหรอ แต่ต้องร้องแบบดุดัน

นตรีด้วยลูกเอ้ย เออลูกอย่าลืมนะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
น้องกลับบ้านแล้วอย่าลืมให้ดื่มน้ำขิงนิดนึง

วันเด็กมาเนี่ยผมเห็นว่าหลายบ้านนะ

เจ็บคอกันเป็นแถวเลย
มีความกล้าแสดงออกนะ
ถือไมค์คนเดียวนะถือไมค์คนเดียวเลยนะ
ปล่อยเลยนะ มันมีอันเดียวแบ่งกันร้อง
แล้วเพื่อนอะแล้วเพื่อนยังไง
เดี๋ยวไปนั่งปรบมือให้ ปรบมือให้ช่วยนับจังหวะให้อ้าว
ร้องเพลงนี้มันก็ต้องสไตล์นี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ไปดูเรื่องราวของเด็กน้อยกันบ้าง
จะน่ารักตะมุตะมิตะเมาะตะแมะแค่ไหนไปดูกันค่ะ
ค่ะ

คือเพิ่มความน่ารักไปอีกไงคุณชนะ

เออแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะ

ก็ไปบอกเขาอย่าไปคิดมากเรามัน
ใจถึงใจกล้าผู้หญิงจะตอบรับหรือจะด่า
ลับมาอะไรก็อย่าไปสน ผู้หญิงด่ายิ่งดี ผู้หญิง ค่ะ เพราะว่า

แล้วก็ผู้หญิงรัก เออเอาไม่ใช่คำว่านาฏเหรอไม่ใช่ใช่ไหม คุณพูดอะไรคุณพูดอะไรออกทีวีเอาดีๆมันดูดไม่ทันนะ ดิฉันไม่ได้พูดดิฉันไม่ได้พูด ต้องต้องอ่านปากคุณครูนะคะ เดี๋ยวนะครูเป็นสีแล้วตีปากเลย คุณตีครูเลยเหรอคะคุณ
ผอล่ะคะ มาดูเรื่องนี้บ้างเขาบอกว่าคลั่งรักเหมือนกัน
มากจะต้องสารภาพความในใจ

อ่าเป็นไง

เดี๋ยวจะจีบสาวให้ดู

นี่เดินนะอัดเลย

ไม่สนใจ ดูเขายังนิ่ง ๆ อยู่นะ
เด็กเป็นอย่างนี้จริงคุณผู้ชมแบบจีบสาวไม่เป็นอะ
มันจะต้องทำอะไรที่มันแบบแปลก
ลกแต่จะพยายามสื่อให้รู้ว่าเราชอบเขา
หลายวิธี มันมีมากมายหลายวิธี

คุณจะทำร้ายร่างกายปลาหัวเขาให้แตกเลยเหรอ
ไม่ใช่เขียนคำบอกรักแล้ว

โดนใครอะอีกคนนึงที่ไม่ชอบ

สักหน่อยคุณครูหยิบมาคืนว่าของใคร

เรื่องราวของเด็กๆมีมากมายหลากหลายนะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะเอายังน่ารักกันต่อช่วงหน้าเนี่ยนะคะยังดูความน่ารักของเด็กๆที่เขาสร้างบ้านดินได้
เขาสร้างบ้านดินที่อาศัยอยู่ได้จริง
จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ชุมชนบ้านดินมดแดงที่จังหวัดลบบุรี
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวในวันครูแบบนี้นะ
ดิฉันคุณครูโสภาปกติสอนภาษาอังกฤษอยู่

จะได้รู้ว่าพิธีกรเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ย

คุณครูสอนภาษาไทยจะรู้วิชาภาษาอังกฤษไหม
เอาเอาทีนี้นะคะมาทดสอบภาษาอังกฤษกันหน่อยนะคะ

อันนี้ได้ไหม
เตอร์มัง อันนี้ได้ไหม ถูกไหม ได้ไหมมอเตอร์

มั้งก็มั้งก็พระพระรวมกันเป็น
มอเตอร์มังอะวันนี้พวกเราทั้งสามคนและชาวคณะต้องลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบนิดหน่อย

เอาแต่อย่างนี้คุณครูโสภาเขาสอนภาษาอังกฤษได้

แต่ว่าคุณครูสอนสร้างบ้านได้จริงไหมคะครูคะ

เพราะว่าแหมสนุกสนานหลายช็อตจริง
โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างบ้านดิน
ไปที่บ้านดินมดแดง
ชุมชนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีนะ

พอลงพื้นที่ไปมีน้องเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ
มาร่วมกิจกรรมมาช่วยดิฉันสร้างบ้านดินค่ะ

คุณสุภัสราว่ากันว่าโครนเนี่ย

คือสติปัญญาหรือความสูงหรืออะไร

ดิฉันไปเจอตำนานนักร้องระดับตำนานด้วย
ไปเจอใครไปดูค่ะ อุ้ยอาจารย์อาจารย์ เอลวิสเพรสลีย์ แถมแถม แถมแถม แถมแถมเอาแถมไปอีกแล้ว นะอ้าวขายนี้ อย่างนั้นก็ต้อง เลย โอ้โห ตำนาน นานมากอะ ขายนี้ ตำนานไหมอะ โอ้โหต้องเอ้ยผมชอบท่าแพมๆคุณนะ
จริงอะตัวจริงอะ อันนี้นะ แล้วนี่ก็อุ้ย

ชาวบ้านหนึ่งที่ลงพื้นที่ไปแล้วไปเจอชาวบ้านหนึ่ง

แล้วทีนี้เจ้าของสวนไผ่ให้ความร่วมมือมาก ลงทุนมากถึงขนาดไหนดูค่ะ
ร้อมไหมคะ หนูก็พร้อม ไป ว้ายคุณลุงคุณลุงเป็นอะไรคะเป็นอะไรเนี่ย พร้อมครับ ไป น้ำไผ่อะสิ โอ้ ค่ะ พัสรา ทำอย่างนี้เนี่ยนะเกิดเขาเป็นอะไรไปขึ้นมา
คุณรับผิดชอบเขาไหวไหม โอ้ย
ดูกระเดี้ยวลื่นแพรกเลยอะ
คือเขาเขาเล่นนะเขาอยากเล่น
เล่นไง ทำไข่หลาม อะไรนี่อะไรนี่อะไร เฮ้ ยเคยได้ยินแต่ข้าวหลาม ไข่ ไข่หลามหลามไข่ตุ๋น เออหลามไข่ตุ๋น มันเหมือนเหมือน
กันแหละมันใส่กระบอกไม้ไผ่อะ แต่ใครเคยกินบ้างอะ อ๋อเหรอ เขาบอกว่าทำได้
หารจราเข้ครั้งแรก ครั้งแรกมันน่าจดจำเสมอ ค่ะ อะเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ชัดได้ คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว ช่วงสุดท้ายนี่จะพาทุกๆคนไปเที่ยวสวนสัตว์
ไปให้อาหารสัตว์ตัวนี้กันหน่อยนะคะ
ซึ่งมันเป็นครั้งแรกของเธอคนนี้ที่ให้อาหารสัตว
แล้วสุดท้ายแฟนหนุ่มอุทานว่ายังไงไปฟังค่ะ
แฟนให้อาหารจระเข้ครั้งแรก
แล้วถ้ามันค้างอยู่บนหัวมันนะ มัน เออ

เลย แม่

เนี่ย

แหมลูกตามันอีก
คอนเทนต์จับจระเข้

สงสารจราเข้
โดนหนังไก่แปะลงไปในตา

มือเขาก็สั้นนะคุณ
ต้องใช้เทคนิคยังไงนะคะ

เป็นจุดอ่อนของมันด้วยคิดดู

แม่นจริง เออแม่นเป๊ะเลยนะคะอืมแต่ดูน้องผู้หญิงเขาก็รู้สึกผิดกันนะ
ชื่อว่ามาฮิตท็อกค่ะ อ้าวปิดท้ายวันนี้นะคะ ครับ
คู่กัดสะบัดข่าวด้วยภาพน่ารักเด็กน้อย
สอนหมาน้อยเล่นสไลเดอร์ค่ะ น่ารักที่สุดและปิดท้ายด้วยคำขวัญวันครูนะคะ
ครูดีสิทธิ์ดีมีอนาคต
ขอบคุณครูทั้งสองท่านนะฮะและขอบคุณแม่ประนอมด้วยนะ แม่ปณีค่ะ
วันนี้วันนี้ไม่มีน้ำพริกมาแจกใช่ไหมคะ เดี๋ยวท้ายรายการรับเราได้เลยค่ะ
เวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ